มันร้อนแบบนี้ก็เลยต้องหนีทั้งสองคนมาตรงนี้ก่อนนะฮะ
หนีคุณปุ้ยคุณเบิร์ตมาเที่ยวทุ่งทานตะวัน
แล้วก็มาไหว้พระให้เย็นใจให้คลายร้อนกันแบบนี้
โอ้โหนี่เขาชีจันทร์ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ดอกทานตะวันกำลังสวยงามเลยเบ่งบานยามที่พระอาทิตย์เนี่ยส่องมา
ดอกทานตะวันก็หันหน้ามองพระอาทิตย์โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
แต่ต้องเตือนเรื่องสภาพอากาศกันหน่อย
สภาพอากาศบ้านเราตอนนี้คือปลายหนาวต้นร้อน
แต่มีฝนมันปนกันไปหมดเลยครับคุณผู้ชม
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในช่วงนี้มีหลายปัจจัยอยู่นะครับ
บ้านเราเห็นไหมครับคุณผู้ชมตัว แอล ตัว แอล เนี่ยคือหย่อมความร้อน
ความร้อนปกคลุมในบ้านเราแต่ว่าทีนี้มีลมใต้
และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาปกคลุมอ่าวไทย
และทะเลอันดามันด้วยนะครับดังนั้นทำให้บ้านเรามีอากาศแปรปรวนฮะ
ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลางตอนบน
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคุณผู้ชมเห็นไหมครับ
อาจจะมีฝนตกลงมาอยู่ในช่วงนี้นะครับ
รวมถึงในส่วนของภาคใต้นะฮะคลื่นลมอาจจะน้อยลง
ฝนอาจจะน้อยลงนะครับมีคลื่นสูงประมาณสักหนึ่งเมตรนะฮะ
แต่สิ่งที่ต้องระวังคุณผู้ชมอากาศแปรปรวน
เนื่องจากทั้งหย่อมความร้อนทั้งลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้
ปัจจัยอะไรต่างนานาที่เข้ามาบ้านเรา
ทำให้ช่วงต้นสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ที่หกและวันจันทร์ที่เจ็ดมีนาคม
อาจจะเกิดเป็นพายุฤดูร้อนนะฮะทั่วประเทศเลยนะครับ
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่มีลมกระโชกแรง
แล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าด้วย
อันนี้เรื่องของฟ้าฝนที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ
ส่วนตอนนี้เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแน่นอนฮะ

ทำให้มีฝุ่นละอองแล้วก็มีหมอกควันสะสมค่อนข้างมากนะครับ
เหนือช่วงนี้อากาศค่อนข้างแย่หน่อยนะฮะ

ตอนนี้เผชิญกับปัญหาค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก
สูงเกินมาตรฐานแล้วมองแทบไม่ค่อยเห็นแล้วนะฮะ

อย่าคิดว่าเป็นหมอกนะคุณนี่เป็นฝุ่นด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าสูงเกินมาตรฐานอยู่ที่ระดับสีแดง

แล้วก็ควันไฟป่าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งทำการฉีดพ่นฝอยละอองน้ำ

เพื่อบรรเทาความเข้มข้นของฝุ่นละออง
ที่กระทบต่อสุขภาพด้วยนะครับ
แล้วก็แน่นอนสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะฮะแล้วก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยรวมถึงใครที่จะไป
เที่ยวที่ไหนนะครับนี่ผมมีสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำกันหน่อยโอ้โหสวยงามแบบนี้นะฮะสีสันเนี่ยสวยจริงๆท้องทุ่งนาข้าวหลากสีสิบสายพันธุ์ที่สวนเกษตรนาข้าวสรรพสี

มีทั้งเขียวอ่อนเขียวเข้มสีแดงสีดำ
สีม่วงไรสเบอรี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ

ตอนนี้กำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่

สุดสัปดาห์นี้ใครอยู่ใกล้
ก็สามารถที่จะแวะไปเที่ยวได้นะฮะ
ส่วนเกษตรกรคุณผู้ชมต้องเตือนกันไว้

สองถึงสาม วันนี้ท่านอาจจะมีเวลา

ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่